เครนพี่เบิร์ต

ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการเอาเครนขนาดสามร้อยตัน
เคลียร์พื้นที่ดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ลงมาทางนี้นะลงมาทางนี้ เป็นไงบ้าง หัวแตกพี่ดูแลเขาหน่อยพี่ ทำตัวไหมไม่ใช่ไหม มีแค่คนเดียวใช่ไหมที่เจ็บอะ เขาขับเกณฑ์ ไปเร็วไปหาหมอแล้ว อันนี้ให้ดูพอหลังจากเกิดเหตุแล้วก็ต้องเร่งช่วยคนเจ็บก่อนนะคะคุณผู้ชม
คือเพิ่งลงมาจากเครนที่หักเลยใช่ไหมคุณ
ใช่เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่เบิร์ต

โรงพยาบาลนี้คือโรงพยาบาลพุทธโสธรอยู่ที่ฉะเชิงเซา
เห็นเครนใช่ไหมคือเครนก่อสร้างอะ
แล้วดูสิอาคารโรงพยาบาลมันสูงแบบนี้ค่ะ
เครนก่อสร้างขนาดใหญ่ที่เขาเอายกวัสดุก่อสร้างเพื่อสร้างอาคารสิบชั้นน่ะ

เมื่อกี้ที่เห็นหัวแตกนะแล้วก็มีแผลที่ด้านหลัง
เพราะอะไรเขากระเด็นออกจากห้องบังคับเครนแล้วหัวไปกระแทกพื้น

แล้วชิ้นส่วนเครนมันตกลงไปทับรถบรรทุกทับหม้อแปลงไฟฟ้า
คือจากศูนย์ไงจากสูงพอตกลงมาปั๊บไฟฟ้าดับเลย
โรงพยาบาลเองก็ทำไงต้องอบพยพผู้ป่วยสิคะ
ผู้ป่วยที่อยู่ในอาคารจุดที่ใกล้กับเครนถล่ม

เพราะฉะนั้นบรรยากาศเมื่อวานนี้ช่วงจะเที่ยงเนี่ย
ที่โรงพยาบาลก็ชุนละมุนโกลหนวุ่นวายเลยล่ะค่ะ
เราไปถามเมียของคนขับเครนหน่อยนางชาวดี

ผัวกำลังยกเหล็กเส้นม้วนขึ้นไปด้านบน
แล้วเหล็กเส้นม้วนน้ำหนักมันตั้งห้าตันกว่า
น้ำหนักมันน่าจะเกิน
พอจะเกือบถึงชั้นแปดมันเป็นก่อสร้างอาคารสิบชั้นใช่ไหม
เกือบถึงชั้นแปดสายเครนมันรูดลงมา

จังหวะนั้นนั่นแหละอุ้ยผัวฉันน่ะนะ

คุณผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหมจนได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ
แล้วไอ้ที่บอกว่าน้ำหนักเกินน้ำหนักเกินคนงานบอกแบบนี้
ตอนนั้นกำลังยกเหล็กเส้นหนักห้าตันกว่า
เครนมันรับน้ำหนักไม่ไหวแหละก็เลยหักโค้นลงมา
ส่วนนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นบรรยากาศตอนกลางคืน
ภาพมุมสูงโรงพยาบาลพุทธโสธรเองเขาต้องออกประกาศ

คือใครไม่ได้นัดหมอไว้ต้องงดหนึ่งวันก่อนเพื่อความปลอดภัย
แล้วบรรยากาศช่วงสามทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ผู้รับเหมาเขาต้องเอาเครนเป็นเครนขนาดสามร้อยตัน

แล้วก็เก็บพวกชิ้นส่วนเครนที่มันเสียหาย
ออกจากโรงพยาบาลก่อนจะได้ปลอดภัยนะคะ
ใช้เวลาประกอบเครนเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ
แล้วก็จัดการส่วนที่แบบเสี่ยง
ดูจุดจุดไหน คือจะยกมาทั้งชิ้นก็คงไม่ได้
ได้ไม่ได้ดูจุดเสี่ยงก่อน
อะไรมันจะร่วงลงมาอีกก็ต้องเอาชิ้นส่วนนั้นก่อน
แก๊สตัดเหล็กแล้วก็แยกชิ้นส่วนลำเลียงออกจากพื้นที่
ก็ต้องตัดไฟชั่วคราวนะคะซ่อมแซมระบบไฟฟ้าด้วย
เพราะว่าตอนที่เครนมันหล่นลงมาอย่างที่บอกไงว่ามันได้รับผลกระทบด้านล่าง
หม้อแปลงต่างมันก็เลยทำให้ไฟที่โรงพยาบาลดับ

แล้วก็ให้คนงานเคลียร์พื้นที่เพื่อให้ปลอดภัยก่อนนะคะ